อีกหนึ่งเหตุการณ์ต้องบอกว่าเดชะบุญเหลือเกิน
ผู้หญิงคนหนึ่งขับรถเบนท์ไปสักพักท่อนเหล็กปุ้งเข้ามาครับ

มันมีความโชคดีอยู่ที่ว่ากระจกเขาหนาแข็งแรงและเขาติดฟิล์มค่อนข้างจะหนามาก
มันก็เลยไม่ทะลุไปโดนตัวเขา

แล้วถ้าเกิดมันทะลุมันคือจังหวะของศีรษะคนขับพอดีเลย
ไอ้ท่อนเหล็กไม่ได้รับเชิญมาจากไหนฮะเนี่ย
เดี๋ยวจะบอกนะฮะแล้วก็ทุกคนที่ขับรถต้องระวังไว้ให้ดี
มันทิ่มมานี่คือเบนท์อันนี้คือใต้ทางด่วนดินแดง
นะเคราะห์ดีเหลือเกินกระจกเบ้นคันนี้เขาค่อนข้างแข็งแรง
แล้วก็ฟิล์มก็ติดมานานด้วยมันก็เลยไม่ทะลุขึ้นไป
ท่อนเหล็กเนี่ยก็ทิ้มอยู่แบบนี้ผู้หญิงก็บอกว่าโอ๊ย
ใจนี่อยู่ตะตุ่มแล้วอะนะฮะก็เลยเอาไปโพสต์ไว้เล่าประสบการณ์
เฉียดตายไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นอันนี้ตีห้าของวันที่หนึ่งที่ผ่านมา
ขับรถอยู่ใต้ด่วนดินแดงจู่ไอ้ท่อนเหล็กนี้มาจากไหนก็ไม่รู้
เสียบพุ่งลงมานะฝั่งตัวเขาพอดีคือมันอยู่ตรงหน้าเขาแล้วอะ
นึกว่ามันจะทะลุมาไม่งั้นโอ้ยอาจจะตายได้แต่ว่าไม่ทะลุนะโชคดีมากเลย
ไม่งั้นก็คงจะไม่ได้มานั่งโพสต์แบบนี้ให้ดูกันแล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นเขาก็ไปแจ้งความเอาไว้ที่สถานีตำรวจนะฮะ
คือที่คุณบอกว่ามาจากไหนเนี่ยยังไม่รู้เลยนะ
จนถึงตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าไอ้ท่อนนี้มาจากไหน ค่ะ
เพราะว่าตรงนี้มันมีการก่อสร้างหลายอย่าง
ไม่รู้ว่าเป็นของไส้งานก่อสร้างเป็นของอะไรคือยังไม่ทราบ
แต่ลักษณะของของที่มันโดนเข้ากระจกเนี่ยเหมือนมันตกจากที่สูง
ใช่ครับใช่ครับแต่ด่วนดินแดงคือมันก็ไม่ได้มีการสร้างอะไรแบบอย่างชัดเจนเท่าไหร่
ก็เลยยังไม่รู้ว่ามันมาจากโครงสร้างเหล็กของอะไรนะฮะ
เดี๋ยวต้องมีการตรวจสอบและสอบปากคำผู้รับเหมาก่อสร้างทุกอย่างตรงนั้นน่ะ
ว่ามันมาได้ยังไงหรือมีคนปลามาจงใจแกล้งหรือยังไงก็ไม่ทราบ

แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นในเมืองหลวงของประเทศไทยนะคะ
เหตุการณ์แบบนี้ลักษณะแบบนี้ไม่ใช่เพิ่งเกิดนะคะ
ก่อนหน้านี้ก็ถังสีใช่ไหมไหลลงมานะคะราดใส่รถทั้งคัน